คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มีใครเป็นเศรษฐีกันบ้างจ๊ะ

แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีคนดวงดีมาฝากให้อิจฉากันเล่นก็แล้วกันนะ

แม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์
เพราะว่าเขาจัดคลิปประกาศความดีใจ
แม่แบบออกนอกหน้าต้องใช้คำนี้ได้เลย เฮงมาก
เพราะว่าผลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ได้แต่เลขนะ
ได้แก่เลข สองหกศูนย์สี่ห้าสาม ดูซะก่อนดีใจขนาดไหนตรงกับเลขทะเบียนเขา
คือก่อนหน้านี้เป็นรถป้ายแดง

นะนะ มันเป็นออกจากนี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
แถมงวดนี้แม่ฮายโพสต์โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว

ถูกไปยี่สิบใบ
คุณผู้ชมฟาดรางวัลเลขหน้าไปอีกหลายใบเลย
งวดนี้รับทรัพย์ไปแสนกว่าบาท
บอกเลยนะงวดที่แล้วเนี่ยแม่ฮายเขาบอกอุ๊ย

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแม่ไม่โบ๋แล้วนะคะ
ถูกหนึ่งหนึ่งไปยี่สิบใบ

วันนี้เรามีเสียงของแม่ให้ดูด้วยนะ

ค่ะห้าสามค่ะ
แล้วก็เลขรถก็เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนป้ายค่ะ
ว่าคุณผู้ชมห้าสามเลขที่ออกห้า
ห้าสาม
แน่นมากจะทำไงดี
กองพะเนินเทินทึกเลยแต่ได้แค่นี้
ค่ะ สิบสอง

โอเค
แสนกว่าบาทโลด โอ้ย เมื่อกี้เขาได้เท่าไหร่นะ แสนกว่าบา
แสนกว่าบาทสุดยอดเลยเขาบอกว่าห้าสามแน่นมากห้าสาม

นอกจากจะเป็นทะเบียนป้ายรถแล้วนะ

แล้วเห็นวันก่อนแม่ฮายเนี่ยเพิ่งลงในอินสตราแกรมว่า

เราก็ไปอวยพรแม่มานะแต่ว่าลืมคิด

เอาอายุแม่ก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรดี

หัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง

งานนี้ต้องเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยใบ้เลขแฟนได้ไปลุ้นโชคกัน

ล่าสุดดีกว่าบอสโจให้เลขเด็ดแฟนเพลงอีกครั้งนึง

ซึ่งแฟนเพลงก็ไม่รอช้าเอาไปลุ้นกันเพียบเลย

มันก็เลยพลาดอะไรไปไง

ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง

เขาเรียกภาษาอีสานมันสาแก่ใจ

ดูจากสร้อยทองที่คอแล้ว

มาทางด้านพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มกันบ้างดีกว่า

วัดมันส่งผลบุญแล้วเชอรี่คนนี้เรียกว่า
เดินสายทำบุญไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย

เพราะว่าเลขปลายประทัดที่พี่ใจแอ้นส่งมาให้แฟนบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
เขาส่งมาให้แล้ว มันตรงส่งมาให้ฉันเล่าข่าวอยู่วันนั้นฉัน

จะมีคนดวงดีจากเลขนี้บ้างก็ได้มีใครนะ
ใช่ค่ะถามพี่ทักทายกันหน่อยดีกว่าในติ๊กต๊อก
พี่อายาพี่บุมมิพี่อัญชาลีพี่เล็กผักบุ้งจีนพี่น้ำอ้อย
ถูกเลขจากบันเทิงไทยรัฐกันบ้างไหม
เพราะว่าตามกันมาหลายเลขนะตั้งแต่วันนู้นพี่แจ๊กกะลีนจดกันมารัวเลยถูกไหม
คือรอบที่ผ่านมานะคะก็ที่เราจดบันทึกเอาไว้นะคะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะ
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดก็เข้าเป้าไปสามรายด้วยกัน
นั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกเป็นภาษาอีสานบ้านเท่า
จังไซก็ถูกคันว่าเจ้าต้องไปเบิ้งไปแบบแยกแยะดูหน่อย
เอามาดูเลขสองตัวกันบ้างดีกว่างวดนี้ออกเลขเบิ้ลอย่างที่ทราบกัน
หนึ่งหนึ่ง บางคนบอกเกาหัวแกรกเลยออกมาได้จังไหลเลย

คนที่ถูกเขาก็บอกอุ๊ยมันออกมาตรงที่ฉันซื้อ
มันก็เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมขานะ
มาคราวนี้ค่ะคนดวงดีครั้งนี้ไม่ใช่ใครอื่น
พ่อน้ำสองคนดีคนเดิมเพิ่มเติมงวดนี้
ได้ยิ้มมุมปากรางวัลเลขท้ายสองตัวได้มาเพียบค่ะ
โชว์ให้โลกรู้ไปเลยงวดนี้พี่ปังปุริเย่น้องเอ๋ย

มาคือพี่จิ้งหรีดขาวสาวสวยของเราบอกเลยว่า

พี่จิ้งหรีดเนี่ยเขียนแคปชั่นประกาศเอาไว้พี่แจ๊คบอกว่า
เช้ามืดนะฝันว่าได้ขับรถคันนี้
หลังจากนั้นก็จัดเลขหนึ่งหนึ่งตามแบบป้ายทะเบียนรถกันเลย
ฟาดมาเจ็ดใบแล้วก็ยังถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหกศูนย์หนึ่งอีกสองใบ

อกจากนั้นอีกหนึ่งสาวไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
หลังจากส่งคลิปเสี่ยงโชคมาให้แฟนบันเทิงไทยรัฐ
แล้วเราจะเรียกเรลัยบันเทิงไทยรัฐแล้วนะ

ไปขอจากขุนช้างวัดไผ่แขกมาได้เลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็แปดแป

เขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไปตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวถูกไหม
คราวนี้สาวเรไรก็เลยแคปภาพจากรายการบันเทิงไทยรัฐ

นาทีนี้เป็นเจ้าแม่ได้แล้วบอก เออค่ะ

ใช่ค่ะไม่ธรรมดาจริงนะคุณผู้ชมนะ
เอานิดนึงก็ละกันขอแวะเมื่อกี้มีคนถูกเหมือนกันนะ
เลขที่แบบดูจากแบบว่าบันเทิงไทยรัฐของไป
นี่แฟนคลับเธอคุณอายา

บางคนก็บอกว่าเลขวัดหนองค้อ

ถูกลอตเตอรี่กันแล้วก็ได้เงินก็ไปทำบุญกันด้วยเด้อนะคะ
มีอีกหนึ่งสาวที่ปังไม่แพ้กันค่ะ

รำที่บ้านเจ๊น้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดนบันดาลให้โชค

ไอ้เลขที่บ้านเขาอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับ

คือวันนั้นน่ะเราสะดุดตา หนึ่งทั้งนั้นเลยอะคุณผู้ชม
เขาปิดแบบว่าปิดทองตรงเลขศูนย์แล้วสะดุดตาเรายังจำได้เลย

เขาก็เลยบอกว่าถูกกันทั่วหน้าคนที่ไปงาน

สาวขายาวแม่อ๋อมสกาวใจห่างหายจากการเสี่ยงโชคไปพักใหญ่กลับมา
คราวนี้ สมมงตัวแม่คุณผู้ชมค่ะ
ฟาดรางวัลเลขหน้าสามตัว
ไอ้เจ็ดศูนย์แปดเนี่ยได้มาเลยสิบใบพี่แจ๊ค
แล้วก็แชร์ภาพกับรถคันใหม่ป้ายทะเบียนหนึ่ง๑
สงสัยงานนี้แม่รับทรัพย์จุกแน่นอน
ปิดท้ายกันที่คนดวงดีหน้าใหม่พระเอก
ไม่น่าเชื่อนี่สนยุค

ถูกค่ะเล่นลอตเตอรี่กับเขาเหมือนกัน
เลขท้ายสองตัวไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยห้าใบคุณผู้ชมค่ะ

เอาล่ะถึงจุดที่พระเอกดัง

ไม่เป็นไรงวดหน้าตามต่อ